ยังอยู่ที่ภาคใต้นะคะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
มีกลุ่มโจรกลุ่มนึงต้องบอกว่าอุกอาจมาก
เพราะว่าบุกปล้นบ้านคุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีกลางวันแสก
กวาดทรัพย์สินไปได้เนี่ยเงินสดเนี่ยห้าแสนกว่าบาท
มีทองคำมีเลสมีสร้อยคอแล้วก็มีแหวนด้วยนะคะ
แต่ต้องบอกว่าตำรวจเก่งค่ะหกชั่วโมงผ่านไปจับตัวผู้ก่อเหตุได้หนึ่งคนแล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นนะคะ
อยู่หมู่ที่สิบตำบลนาแวร์อำเภอฉวางค่ะตำรวจสพฉวางเขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุเลย
เจ้าของบ้านก็คือนางสุนิทเสนาสวัสดิ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ยังตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะคะเธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังเอาหมากที่ผ่าไว้มาตากแดดพอดีก็มีรถกระบะสีดำคันหนึ่งมาจอดหน้าบ้านค่ะ
คนในรถเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งหมดสี่คนเลยแต่ว่าลงมาแค่สามคนนะคะ
อีกคนนึงรออยู่บนรถเธอก็ตะโกนถามเอามาหาใคร
ฝั่งชายนิรนามเนี่ยตะโกนกลับมาว่าแหลมอยู่บ้านหรือเปล่า
คือแหลมเนี่ยเป็นลูกชายของยาย
ยายก็ตอบกลับไปว่าแหลมไม่อยู่แหลมไปทำงานเท่านั้นแหละค่ะ
คนที่ตะโกนถามว่าแหลมอยู่ไหมเนี่ยวิ่งมาล็อกตัวคุณยายเลยนะ
แล้วก็บอกว่านี่เป็นตำรวจนะอยู่เฉย
แล้วก็สามคนเนี่ยพาคุณยายสุนิทเข้าไปในบ้าน
ลูกสะพ้ายที่กำลังทำงานบ้านอยู่ก็ถูกหนึ่งในคนร้ายเนี่ย
เอาเทปกาวพันมัดมือแล้วก็ปิดปากไว้ด้วย จากนั้นกลุ่มคนร้ายสามคนค่ะ
เริ่มกวาดทรัพย์สินภายในบ้านทั้งปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
เงินสดห้าแสนหกพันบาทสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
เลสทองคำหนักหนึ่งบาทแล้วก็แหวนทองคำหนึ่งสลึงกวาดเรียบเลยค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถกระบะที่ขับมาหลบหนีไป หลังการตรวจสอบของชุดสืบสวนสภ.ฉวางนะคะ
ล่าสุดอย่างที่บอกหกชั่วโมงผ่านไปจับตัวผู้ก่อเหตุได้หนึ่งคนค่ะ
ทราบชื่อก็คือนายธวุฒิสาราหรือว่าฉิงอายุสี่สิบสามปี
จับได้ที่บ้านพักเลยนะคะแล้วก็เจอของกลางด้วย
เป็นสร้อยคอทองคำสองบาทเลสทองคำหนึ่งบาท
แล้วก็ปืนลูกซองหนึ่งกระบอกแต่ยังขาดเงินสดกว่าห้าแสนบาทค่ะ
สืบสวนเขาบอกว่าตอนนี้รู้ชื่อผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่
ทีนี้ลูกสะพ้ายค่ะนางสาวชวีวันโฮมนา
ที่ถูกคนร้ายเอาเทปมัดมือแล้วก็ปิดปากเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าดีใจนะที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
แต่ก็ยังหวาดระแวงกับอีกสามคนที่ยังหลบหนีอยู่

อยากให้ตำรวจช่วยจัดกำลังไปดูแลที่บ้านให้หน่อยได้ไหมค่ะ ให้เจ้าหน้าที่แบบติดตามคนร้ายได้มาให้เร็วที่สุดแต่กลัวว่า

ก็กำชับตำรวจเลยบอกว่าให้รีบเร่งไล่ล่า
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากจุดต่าง
ทุกเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีค่ะ

ตามจับตัวคนร้ายกลุ่มนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยกลางวันแสก
ถือว่าอุกอาจมากไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
และคิดว่าคนร้ายกลุ่มนี้ต้องรู้ความเคลื่อนไหวของบ้านหลังนี้ด้วย
เพราะว่าก่อนที่จะก่อเหตุถามก่อนเลยว่าแหลมอยู่ไหม

ค่ะพอรู้ว่าไม่อยู่ก็จัดการเลย